ชาวนาบึงการเขาก็เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าว

ปรากฏว่ามีคนร้ายเข้ามาขโมยพันธุ์ข้าวของชาวนา
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับไว้ได้ครับ

เป็นนาทีที่กล้องวงจรปิดจับภาพพฤติกรรมชัดเจน
คนร้ายทำทีขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านผู้เสียหาย

ก็เลยย่องไปแบกกระสอบปุ๋ยบรรจุพันธุ์ข้าว

เพื่อเตรียมนำไปแช่น้ำให้แตกหน่อ

แล้วก็ยกขึ้นรถจักรยานยนต์
หลบหนีไปอย่างลอยนวลนะครับ

บ้านนาป่านตำบลวิสิตอำเภอเมือง
ก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพเมืองบึงกาลครับ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาหลายวันติดต่อกัน
จึงได้เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวดีไว้
เป็นต้นกล้าที่จะใช้ในการปลูก

แต่ขณะที่ตัวเองออกไปทำธุระ

ประมาณแค่สิบนาทีเท่านั้นเอง

มองหากระสอบเมล็ดพันธุ
ที่เก็บไว้ตรงนี้เคยเก็บไว้ตรงนี้ ปรากฏว่าอ้าว
หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยนะฮะฟังเสียงของผู้เสียหายเล่าเหตุการณ์

เนี่ยลงจากรถแล้วทำทีเป็นเนียน
ช่วงนี้กลางวันแสกๆเลยนะครับ ช่วง สิบสองนาฬิกาสิบหกนาที
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินเข้ามาแล้ว เดินเข้ามาแล้ว
เนี่ยทำทีเป็นนั่งดูลาดลาว เดินเข้ามาแล้ว
นั่งอยู่สักพักนึงแลซ้ายแลขวาไม่มีใครแต่มีกระสอบ
กระสอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีเนี่ยนะครับก็ยกขึ้นรถจักรยานยนต์ไปเลย
ตำรวจคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนงามรับจ้างกรีดยางพาราที่มีสวนยางอยู่ไม่ไกลนัก
คงจะขโมยไปกินนะฮะไม่ใช่เอาไปทำเป็นพันธุ์ข้าวนะครับ
จากหลักฐานในคลิปค่อนข้างชัดเจนที่จะระบุตัวตนได้
คาดว่าจะสามารถติดตามตัวมาดำเนินคดีได้ภายในเร็วๆนี้ครับ ค่ะ